ไปดูเรื่องราวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
ล่าสุดมิเกลโรติโกโค้ชฟุตซอลชาวสเปน

และเตรียมที่จะประเดิมคุมทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้ครับ
มิเกลโรดิโกกุญซือคนใหม่ของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาโดยมีนายอดิศักดิ์เบนจสิริวัล
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติมาต้อนรับครับ

เคยพาทีมชาติญี่ปุ่นคว้าแชมป์เอเชียถึงสองสมัยติดต่อกัน

หลังจากตอบรับคุมทีมชาติไทยว่าเป็นงานที่ท้าทายมาก
ในการพาทีมชาติไทยลุยศึกฟุตซอลชิงช้ำโลกที่ประเทศโคลัมเบีย
ซึ่งตอนนี้เขานั้นพร้อมที่จะทำหน้าที่แล้ว
หลังจากไม่สามารถพาทีมชาติญี่ปุ่นไปลุยฟุตซอลโลกได้

โดยมิเกลบอกว่ารู้จักนักเตะไทยเป็นอย่างดี

คุมทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้
ก่อนที่จะคุมทีมลงฝึกซ้อมในทันทีครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชมบุรีบลูเวฟ
นะครับที่จะลงแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก
ในฐานะทีมเจ้าภาพนะครับโค้ชหมีรักพลสายเนธงาม
หัวหน้าผู้ฝึกสอนเผยว่าเจษฎาชูเดชครับ
ที่ยืมตัวมาจากราชนาวีหนึ่งเดือน
ตอนนี้ก็ปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นได้อย่างรวดเร็ว
และเชื่อว่าเจ้าต๊อปนะครับซึ่งเป็นดาวยิงที่มีความโดดเด่น
ในการทำประตูจะช่วยทีมได้เป็นอย่างดี
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดทุกนัดของชนบุรีบลูเวฟนะครับ
ในศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก
ก็เริ่มตั้งแต่ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
วันที่ สิบห้า กรกฎาคมพบกับวิกไวเปอร์ของออสเตรเลีย
และวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับพบกับนาโกย่าโอเชียนจากญี่ปุ่นนะครับ